คือทำบุญทอดผ้าป่าไปช่วยนักเรียนที่นครนายก
แต่ปรากฏว่ามีดราม่าเกิดขึ้นจากเสียงแตรครับ
นี่เป็นคลิปที่ชาวบ้านมาถ่ายร้องเรียนที่เพจที่นี่นครนายก
เป็นกลุ่มรถกระบะคือมาแจกของที่โรงเรียนวัดหนองรีคุณผู้ชม
จอดกันในวัดพระที่วัดก็ฉันเพลอยู่นะครับ
แล้วพวกเขาก็กดแตรกันเสียงดัง
โทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่ยังไม่มีคนรับสาย
นี่ผมอ่านจากที่เขาโพสต์นะ
กลุ่มรถดังกล่าวรวมตัวกันมาทำกิจกรรมบริจาคของ
แล้วก็ร่วมทำบุญนักเรียนโรงเรียนวัดหนองรีนะครับ
มียอดก็กว่าสองแสนบาทนะเขาว่านะ

ก็เข้ามาโพสต์กันรัวเลย

ว่าแม่บีบกันจริงครับ
แต่แค่ตอนจะออกมาจากวัดช่วงรวมตัว

พวกเราไปด้วยใจนะฮะ
เจอกันก็ทักทายตามภาษาสามช่า
อีกอย่างงานบุญก็คลึกคลื้นมีสีสันนะครับเด็กยังชอบเลย
ส่วนคนสุดท้ายนี่เข้ามาแบบเป็นทางการมาก
เข้ามาขอน้องรับและขอโทษทางวัดและชาวนครนายกทุกท่าน

ทางกลุ่มและทีมงานสายบุญของพวกเราไม่ได้มีเจตนาทำให้เกิดความเสื่อมเสีย
ตั้งใจมาร่วมทำบุญให้กับทางโรงเรียนด้วย

อุดมการของพวกเราที่เป็นหนึ่งนะครับ

คือใจความโดยรวมเขาก็บอกว่าเขามาทำบุญแหละ
ไม่ได้ตั้งใจทำให้เดือดร้อนนี่ฮะเงินที่เขาเอามาทำบุญกัน
แต่ชาวเน็ตเสียงแตก ส่วนหนึ่งบอกว่าโอ้โหเป็นการรบกวนชาวบ้านเขานะ
พระเนรในวัดน่ะนะทำบุญมันก็เป็นเรื่องดีหรอก
แต่ไม่ต้องทำให้คนอื่นเดือดร้อนได้ไหมส่วนอีกส่วนบอกแหม
เขากดแค่แป๊บเดียวแตรน่ะให้อภัยเขาได้ไหม
เขามาตั้งไกลนะครับมาทำบุญให้กับเด็ก
เอาทีมข่าวต้องลงพื้นที่แล้วล่ะครับ ไปที่วัดหนองรีครับ
คณะทำบุญเนี่ยเข้ามาถึงกับเขาก็ ขออนุญาตขอใช้เสียง
ขอใช้สถานที่วัดก็อนุโลม แต่วันเกิดเหตุเนี่ยนะ
ญาติโยมต่างถิ่นมาถวายเพลทำบุญอัฐิกัน
พอได้ยินเสียงแตรดังก็เข้าใจผิดกันเท่านั้นแหละ
ทางวัดก็ขออภัยด้วยกับสิ่งไม่สมควรที่เกิดขึ้นนะครับ
อันนี้ก็เป็นคำชี้แจงจากทางวัดครับ